การทำบุญกลางบ้านหรือการทำบุญกลางหมู่บ้านของคนไทยเชื้อสายลาเวียง
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานี้
จะจัดขึ้นในช่วงเวลาที่เข้าสู่ฤดูฝน
เตรียมจะมีการทำไร่ไถนา

เป็นคติความเชื่อพื้นถิ่นที่ต้องการจะจัดเลี้ยงผีประจำหมู่บ้านด้วยอาหารคาวหวาน
เพื่อให้ผีมีความพอใจ และผีก็จะอำนวยชัยให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล
พืชผลก็จะได้ปริมาณมากมีความอุดมสมบูรณ์
และคอยปกปักรักษาลูกหลานในหมู่บ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน